บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันแบบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะอยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับประเด็นข่าวที่น่าสนใจตั้งแต่ข่าวแรกยันข่าวสุดท้ายเลยนะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะข่าวแรกของเราในวันนี้น่าตกใจมาก
ก่อนอื่นวันนี้ต้องขอเริ่มต้นกันด้วยข่าวของความสูญเสียของครอบครัวคุณจ๋าณัฐฐาวีรนุช
หลังจากที่ได้สูญเสียน้องสาวไปแบบกระทันหันแล้วก็ค่อนข้างจะช็อกความรู้สึกด้วยค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ทราบเรื่องข่าวร้ายอันนี้มาแล้ว
หลังจากที่คุณกปอนบุญหรือว่าคุณจูนทองมีน้องสาวของคุณวีเจจานัทธาวีรนุช
ดาราสาวชื่อดังค่ะกระโดดจากอาคารจอดรถเมเจอร์รัชโยธินเสียชีวิตนะคะ
ด้านวีเจจ๋าได้โพสต์ภาพเป็นหน้าสีขาวว่างเปล่า

ก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์เข้าไปแสดงความเสียใจ
แล้วก็ได้ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวทองมีเป็นจำนวนมาก

ขอให้ครอบครัวของคุณจ๋าเข้มแข็ง
แล้วก็ผ่านช่วงเวลาแห่งความสูญเสียครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ
โดยทางด้านครอบครัวค่ะจะนำร่างของคุณจูนทองมีไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนา
ที่สาราสิบห้าวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
ซึ่งในเย็นวันนี้ก็จะมีพิธีรดน้ำศพเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ